คุณผู้ชมไปที่สิงห์บุรีกันหน่อยนะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
มีน้ำจิตน้ำใจกำลังช่วยเพื่อนบ้าน
บรรจุกระสอบทรายเอาไว้กันน้ำท่วมนะคะก็โอ้โหง่วนทำงานอยู่ดีดี
มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาปุ๊บเอาปืนจ่อยิงห้านัด
เกิดอะไรกับผู้ชายคนนี้มันเป็นเรื่องราวแบบไหน
ที่มาที่ไปเป็นยังไงติดตามจากรายงานค่ะ
วงจรปิดบันทึกวินาทีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะ
กระหน่ำยิงชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมถนน
ระหว่างช่วยเพื่อนบ้านตักทรายเตรียมป้องกันน้ำท่วม
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นับสิบคน
ต่างวิ่งหนีแตกกระเจิงเอาชีวิตรอด
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ที่เครื่องยนต์ดับแล้วขี่หลบหนีไปทันที
เหตุอุกอาจครั้งนี้เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมา
บริเวณหน้าบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลประสุกอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายชัยวัดเจริญมายุอายุหกสิบหกปี

มาช่วยบรรจุกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมตลอดทั้งวันจนถึงค่ำ
ก่อนถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มากระหน่ำยิง
ต่อมาตำรวจสภ.อินบุรีรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับ
นายธานินศรีเพชรหรือนินอายุสี่สิบแปดปีผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตและมีเรื่องบาดหมางกันมานาน
กระทั่งผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
รับว่าเป็นคนก่อเหตุและเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
จึงนำตัวไปค้นที่เพิงพักในสวนฝรั่งท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งใช้เป็นสถานที่กบดันเมื่อคืนนี้

จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
นายดินผู้ต้องหายอมรับว่ามีเรื่องบาดหมางและทะเลาะกับผู้เสียชีวิตมานานหลายปี จนกลายเป็นความแค้นสะสม ทั้งเรื่องสุนัขของผู้เสียชีวิตกัดไก่ของตนเองปมปัญหาความ
ขัดแย้งแย่งกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม รวมถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เคยถูกผู้เสียชีวิตดักยิงทางเข้าหมู่บ้าน

และเคยถูกผู้เสียชีวิตกับพวกดักทำร้ายมาแล้ว

เพียงต้องการให้บาดเจ็บเท่านั้น
ก่อนครับมีเรื่องอยู่แล้วครับ นานแล้วครับ อืมนานหรือยังคะ เราเคยโดนเขาทำร้ายก่อนหรือว่า ครับโดนยิงครับ โดนยิงเมื่อไหร่ โดนยิงก็ หลายแล้วครับไอ
ที่ผ่านมาครับ แต่ครั้งนี้ก็เลยเมาคืน ครับเมาครับเมาครับ

เลย บันดาลโทษะครับ แต่ยอมรับไหมว่าเป็นคนไปยิงเขาจริง

ขณะที่ภรรยาและลูกชายของผู้เสียชีวิตยอมรับว่า
จุดแตกหักระหว่างนายชัยวัฒน์กับผู้ต้องหา

ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตไม่เคยเอาปืนไปยิงข่มขู่
หรือยกพวกไปทำร้ายตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
แต่ครอบครัวถูกผู้ต้องหาคุกคามจนต้องอยู่อย่างหวาดกลัว
โอ้โหมีพวกที่ไหนแล้วใครละพวก

ไม่มีเรื่องเคยมีเรื่องกันเลย
ก็คนตายยังไม่เคยมีเรื่อง
แหมพูดไปได้โอ้โหให้การไปได้
ไม่มีไม่มีใครเขานั่นแหละเขากลัวกัน
แต่คือบ้านผมติดถนนไงผมทนไม่ไหว
มาเบิ้ลเครื่องเที่ยงคืนตีหนึ่งลูกผมนอนผมก็ต้องออกไปโวย

คนอื่นเขากลัวเขาคิดว่ามันเมา

เฉพาะแต่บ้านหน้าบ้านผมที่อื่นไม่เบิ้ล

ทนไม่ไหวแต่แม่แม่ผมก็ห้ามประจำเนี่ย

อยากให้พ่อไป สบายครับ

คดีนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายนินสามข้อหา
ส่วนศพของนายชัยวัดยังรอผลตรวจโควิด๑๙

และจะส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ก่อนให้ครอบครัวรับมาประกอบพิธีทางศาสนา